คดีของแอมไซยานายเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนในหลายท้องที่ค่ะ
มีการทยอยกันเข้าไปสอบปากคำอดีตสามีของแอมไซยานายกันตลอดทั้งคืนนะคะเมื่อคืนนี้
หลังจากที่ศาลออกหมายจับสองข้อหาสองข้อหาหนักแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการคุมตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดนครปฐมค่ะ
หลังจากสารออกหมายจับเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้พันตำรวจโทวิทูลรังสิวุฒาภรณ์หรือว่ารองออฟนะคะ
รองภูมิกับสพสวนพึ่งอดีตสามีของแอมไซยานายก็ถูกสอบปากคำตลอดทั้งคืนค่ะ
มีพนักงานสอบสวนจากสพต่างที่มีคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสพเมืองนครปฐมสพดอนตูมสพโพรงมะเดือสพนครชัยศรี
แต่ละสอนอเนี่ยทยอยมาสอบปากคำเพื่อจะหาความเชื่อมโยงต่างในคดี
จนเช้าวันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทวิทูลก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำอีกครั้ง
โดยพันธุ์ตำรวจโทนิพลก่อเกียรติตระกูล
รองภูมิกับสอบสวนสพมนครปฐม
ก็คุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดนครปฐม

แต่จะขออำนาจศาลเบิกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งก็ต้องมีการระดมกำลังกว่าสิบนาย
คุมตัวขึ้นรถไปยังศาลนะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ตอนที่นำตัวออกจากโรงพักเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะ

ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีทั้งประเด็นใหม่ที่พบว่า
ทวงเงินค่าแชร์พร้อมกับแอมที่อุดรธานี
ก็ไม่ได้รับคำตอบใดค่ะ
เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม พี่บอกคำนิดนึง พูดหน่อยได้ไหมคะพี่ มีข่าวว่าพี่ไปช่วยทวงแชร์ที่อุดรจริงไหมครับ พูดหน่อยได้ไหมคะ คุณผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กเปิดเผย
ผลการสอบปากคำผู้หญิงคนสนิทของรองออฟชื่อน้อยหน่า
เดี๋ยวเธอจะให้การว่ายังไงให้ปากคำว่ายังไงเราว่ากัน
ส่วนประเด็นอื่นวันนี้เนี่ยคือเขาบอกว่า
รองอ๊อฟเนี่ยบอกเดี๋ยวจะไปกับบิ๊กโจ๊กนะครับ
โน้มน้าวแอมในเรือนจำเลยให้รับสารภาพให้ได้
แล้วยังมีประเด็นของดารากับพยาบาล
มีการสั่งซื้อสายนายล็อตเดียวกับแอมด้วยครับ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
นางสาวน้อยหนานะครับผู้หญิงคนสนิทของรองอ๊อฟนะครับ
ในฐานะพยานเนี่ยน้อยหน่าให้การบอกว่า
เพิ่งจะคบหากับรองออฟได้ประมาณห้าเดือน
โดยแอมยินยอมให้คบหาครับนะครับ
ยินยอมให้คบหากับรองอ๊อฟ
แต่แอมก็มีหึงมีหวงอยู่นะ
ได้เจอแอมเนี่ยสองครั้งน้อยหนาว่าอย่างนั้นคือตอนไปหัวหิน
แล้วก็ไปกาญจนบุรีพร้อมกับรองออฟแอมแล้วก็ลูกสองคน
คือหลังจากก่อเหตุฆ่าผู้อื่นแล้วเนี่ย
มักจะเก็บตัวอยู่แต่ในที่พัก
น้อยหนาก็สงสัยเธอยืนยันว่าเธอหมายถึงน้อยหนานะ
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุ
แล้วน้อยหนาเนี่ยจะถูกกันไว้เป็นพยานนะครับ
เพื่อยืนยันถิ่นที่อยู่นะครับแล้วก็คำให้การเนี่ย
ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ
ส่วนการสอบปากคำรองอ๊อฟเนี่ยนะครับ
ท่านก็จะขอแสดงความบริสุทธิ์
คือถ้าหากสารอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ก็จะขอไปคุยกับแอมในเรือนจำเพื่อโน้มน้าวให้รับสารภาพ
ยืนยันว่าไม่มีเงื่อนไขนะครับการจะเป็นพยานต้องถูกดำเนินคดีแน่นอน
ซึ่งตัวท่านเองก็ปฏิเสธเรื่องการฆ่าเหยื่อของแอมก็ไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ
แต่ก็มีการสารภาพเกี่ยวกับทรัพย์สินบ้างเหมือนกันครับ น้อยหนาเนี่ยเขาก็เขาก็สงสัยเขาเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตอนไปหัวหินหรือไปเมืองกาญเนี่ยก็ไปนอน ก็ไปนอนหนึ่งคืนนะโดยที่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แต่ว่าเขาบอกให้การ
ว่าตัวแอมเนี่ยก็จะหลบอยู่ในห้อง ไม่ออกไปไหน
ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการของตำรวจนะครับ
ในการเพื่ออ้างถิ่นที่อยู่หลังจากก่อเหตุนะครับ
เพราะฉะนั้น ถามว่าตัวน้อยหนาเนี่ยก็ทำหน้าที่อะไรก็เป็นพยาน
เพื่อยืนยันว่า ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคนเหล่านี้เขาอยู่หัวหิน
คนเหล่านี้เขาอยู่เมืองกาญจน์ หลักสำคัญคือการรับสารภาพของแอมนะ
ออฟก็บอกว่าเขาสามารถจะคุยได้นะว่าจะให้แอมยอมรับสารภาพในสิ่งที่แอมได้ทำลงไปนะครับ
ก็เดี๋ยวให้เขาไปต่อลองดูเขาเป็นสามีภรรยากันเขาอาจจะมีมีอะไรที่เขาต้องคุยกัน
ไม่มีเงื่อนไขเลยนะออฟยังไงก็ต้องออฟเนี่ยต้องเรียนว่า
ออฟเนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นไม่มีเงื่อนไขในการกันเป็นพยาน

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุด้วยว่าเย็นวันนี้ได้นัดพนักงานสอบสวนมาตรวจสอบรายละเอียดเส้นทางการเงินข้อมูลทางโทรศัพท์เพื่อรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งผลการตรวจค้นบ้านพักนะครับของรองอ๊อฟที่นครปฐมด้วย
เพื่อหาหลักฐานไอหีบห่อแล้วก็เรื่องของไซยานาย
ขณะที่คดีการเสียชีวิตของนางสาวมณฑาทิพย์หรือว่าทราย
ในท้องที่สนทองหล่อจะรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ

นอกจากนี้นะครับนอกจากนี้เตรียมออกหมายเรียก
ดาราหญิงและพยาบาลประมาณสิบคนครับ
มาสอบปากคำในฐานะพยานหลังจากพบว่า เป็นบุคคลที่สั่งซื้อ
สายนายในล็อตเดียวกับแอม จะเรียกมาสัปดาห์หน้า
เพื่อสักถามว่าคุณสั่งซื้อเพราะอะไร เอาไปทำอะไร
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นพบว่ามีการซื้อเนี่ยนะฮะ
หลักร้อยรายนะโดยต้องไล่ตรวจสอบนะครับ
เจ้าหน้าที่กรมโรงงานด้วยว่ารู้เห็นด้วยหรือเปล่า
คุณผู้ชมล่าสุดครับล่าสุดล่าสุดศาลจังหวัดนครปฐมนะครับ
สารจังหวัดนครปฐมนะครับใช้เอกสาร เรื่องของข้อหาของรองออฟ
ได้ให้ประกันตัวได้ได้ให้ประกันตัวรองออฟแล้วนะครับ
แล้วก็ยินยอมที่จะสวมกำไร อี เอ็ม นะครับระหว่างปล่อยตัวชั่วคราวด้วย
คือทั้งนี้ผู้ต้องหานะครับประสงค์ที่จะไปพบกับนางสาวแอม
ที่ทันทะสถานหญิงกลางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อคุยกันนะครับและหากนางสาวแอมได้กระทำผิดจริง
จะมีหมายขังผู้ต้องหาจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวตีราคาประกันหนึ่งแสนบาท
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของรองอ๊อฟครับ
ส่วนความคืบหน้าการสอบปากคำเพิ่มเติม
นางสาวแอมที่อยู่ในการควบคุมตัวที่ทันทสถานหญิง
ล่าสุดทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าจะเดินทางไปสอบปากคำด้วยตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานกับอธิบดีกรมราชธรรมแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางรองโจ๊กเนี่ยบอกว่าการเข้าไปสอบปากคำของแอม
ถ้าเป็นไปได้ก็จะนำตัวอดีตสามีของแอมไปร่วมสอบปากคำด้วยถ้าสาร
อนุญาตให้ประกันตัวเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้มีรายงานบอกว่าให้ประกันตัวแล้วก็การเข้าไปสอบปากคำครั้งนี้ก็น่าจะไปด้วยกัน ครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะคะบางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมก็ไปขออำนาจศาลฝากขังจังหวัดนครปฐมเป็นผลัดแรก
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีรายงานนะคะบอกว่ามีรถตู้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมนะคะก็นำตัวพันตำรวจโทวิทูลเข้า เข้ามานะคะแล้วก็ขับเข้าไปภายในทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อนำไปสอบสวนกับแอมนะคะ
นี่ก็เป็นการเข้าไปท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทันทะสถานหญิงกลาง
รถตู้เข้าไปในเขตภายในเจ้าหน้าที่ก็ถอยรถตู้เข้าไปตรงช่องประตูแล้วก็ปิดรั้วเหล็กค่ะ
เนี่ยค่ะก็คาดว่านะคะพนักงานสอบสวนอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่ามีหลายประเด็นนะคะที่พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุม
ด้านนอกค่ะเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเข้าไปแล้ว

จำได้แล้วใช่ไหมฮะนายแด้นี่คือสามีใหม่ของแอม
กู้ภัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า แอมเนี่ยมาขอให้กู้ภัย
คนตายแล้วนะไปเปิดเปลือกตาหน่อยได้ไหมเปิดทำไมอะ
สแกนม่านตากับโทรศัพท์ ไปขอให้กู้ภัยเขาทำแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โหนี่แหละครับแล้วล่าสุดตำรวจพบหลักฐานด้วยว่า
พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
คดีนี้พบหลักฐานนะครับเป็นบินขายฝากทองรูปภัณฑ์ของนายแด้
ที่แอมเนี่ยเอาทองไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งกลางเมืองอุดรธานีเลย
มีการนำทองไปขายสองครั้งหลังจากนายแด้เสียชีวิตครับ
ครั้งแรกแอมนำทองไปขายฝากนะครับสิบสามมีนาคมสองพัน
น้ำหนักสามบาทราคา แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
ครั้งที่สองนำไปขายฝาก สิบแปด มีนาคมนะครับอีกสามบาทนะครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ตำรวจเชื่อว่าหลังจากแอมขายทองไปแล้วจำนวนนึงเนี่ย
คืนวันที่สิบสามเนี่ยแอมก็จัดงานวันเกิด
ให้กับตัวเองที่บ้านเพื่อนของแด้ในอำเภอหนองหาน
แล้วก็พากันกลับมาที่อุดรธานีสิบแปดมีนาคม
เอาทองของแด้มาขายฝากที่ร้านทองเดิมอีกเป็นครั้งที่สอง
รถของนายแด้เข้ากรุงเทพมหานครไปตามถนนมิตรภาพ
ตำรวจรวมทั้งรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์
ส่งคณะทำงานนะครับส่วนกลางสืบสวนขยายผลและนำไปสู่การออกหมายจับแอม
แล้วก็อดีตสามีครับ นายพจน์ปรีชาสารสิทธิ์พนักงานกู้ภัยฉุกเฉิน
มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีเล่าบอกว่า เช้าวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
ไปถึงที่เกิดเหตุในห้องพบศพของนายแด้ นอนอยู่บนที่นอนสวมกางเกงชั้นในตัวเดียว
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายภาพนี้ครับ
แล้วก็ไม่มีการสวมเครื่องประดับข้าวของเนี่ยตามตามชั้นตามอะไรก็วางปกติ
ส่วนแอมเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องแล้วก็สวมสร้อยทองที่คอแล้วก็เลสข้อมือ
โดยไม่ได้พูดอะไร นะครับหลังจากนำศพไปโรงพยาบาลแอมก็ไม่ได้ขึ้นรถไปด้วยนะ
เอาลองฟังพี่กู้ภัยเขาเล่าตอนนั้นหน่อยครับ
อยู่ด้านหน้าห้องครับด้านหน้าห้องพักครับครับร้องไห้ อืม ร้องไห้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ แล้วเขาสวมสร้อยสวมอะไรอย่างนี้ไหม ก็แอมนี่ไม่น่าจะมีสร้อยของ
เขาของเขาอยู่ติดตัวอยู่แล้วกับเลสข้อมือครับ ขณะที่นายประจักษ์วงรอดหัวหน้ากู้ภัยส่งเสริมธรรมอุดรธา
แต่เขาไม่ยอมท่าเดียวนะ
เนี่ยยังมาขอให้เปิดม่านตา
เพื่อจะเอาโทรศัพท์ของผู้ตายไปสแกนดิเขาตายแล้วนะ
นะจะปลดล็อกให้ได้นะ

คือทางพี่ประจักษ์หัวหน้ากู้ภัยก็บอกว่า
โอ้โห คนตายไปแล้วหลายชั่วโมงอะมันสแกนไม่ได้แล้วครับ
เรื่องประเด็นของผู้รองผู้กำกับการอดีตสามีของแอมเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีการพบหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการร่วมลงทุนด้วยกันหรือไม่นะคะ
เป็นการโพสต์ข้อความสอบถามเนี่ยค่ะในลักษณะของการซื้อขายเหรียญ
เพื่อที่จะไปสร้างรายได้เนี่ยนะคะ
พร้อมภาพอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินสกุลคริปโตเป็นจำนวนมาก
มีการลงรูป เว็บการเล่นหุ้นออนไลน์
ซึ่งเป็นเว็บที่ผู้ชักชวนจะได้ค่าตอบแทนด้วย
เกี่ยวข้องกับการชักชวนคนอื่นไปลงทุนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะคะ
กับรูปภาพของเขาไปตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่า
ก็โพสต์ลักษณะแบบนี้ค่ะข้อมูลนี้ก็เลยมีการขยายผล
การชักชวนลงทุนสกุลเงินดิจิตอลด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับประเด็นที่เขาไปเอี่ยวกับการลงทุนประเด็นนี้นะคะ
ก็ยังมีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ผ่านรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ทางไทยรัฐนิวโชว์โดยนายระพีชำนาญเรือง
ผู้ประสานงานช่วยเหลือผู้เสียหายในคดีนี้ด้วยนะคะว่า
จากหลักฐานมีการเกี่ยวข้องกับการลงทุนหลายรูปแบบ
โดยเฉพาะการลงทุนออนไลน์ซึ่งแอมเข้าไปเกี่ยวข้อง
แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็ต้องตรวจสอบสามีด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ค่ะ
ในเรื่องของการเล่นหุ้น
หุ้นด้วย ซื้อคริปโตหรืออะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นนะครับ คริปโตเงินดิจิทัล แสดงว่าเขาชัก

หลายประเภท ลองดูว่ามีความเชื่อมโยงหรือไม่แต่ตอนนี้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตน่าจะเป็นกลุ่มนี้อีกสักหนึ่งกลุ่ม
ครับ แล้วก็รู้จักแอม แล้วก็ สามีเขา ครับผม สามีเขา ครับผมแล้วเกิดการเสียชีวิต ในลักษณะ
แบบนี้ สำหรับรายการเปิดปากกับภาคภูมิที่จบลงไปก่อนหน้าเราเนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณอุ๋ยนะคะก็คุย
กับทนายธันนิชาเอกสุวรรณรัตน์ทนายความของแอมซึ่งทนายก็บอกว่ามั่นใจใน
การทำคดีนี้โดยเฉพาะในส่วนคดีของก้อยเธอบอกว่ามีหลักฐานยืนยันว่า
ไม่เกี่ยวข้องแต่ย้ำว่าในการทำคดี
อาญาหน้าที่ของทนายคือพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของจำเลย และให้รับโทษเท่าที่การกระทำผิดเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเอาคำพูดให้สัมภาษณ์สื่อตรงนั้นไปไปสู้ในชั้นศาลอย่างเงี้ยเหรอไม่ไม่ ใช่ค่ะ มีส่วนด้วยค่ะ เอาไม่ได้ถามกับกับลูกความ

สำหรับหลักฐานที่ทางทนายธันนิชาแจ้งว่าจะเปิดเผย
ให้พี่อุ๋ยคุณภาคภูมิดูหลังไมค์เนี่ย
จะคืออะไรจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมติดตาม
ไทยรัฐทีวีนะคะ คืนนี้ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ
คุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ

เพื่อสอบปากคำแม่ของซายจำได้ใช่ไหมครับ
ที่มีสามีเป็นชาวต่างชาติกลับมาประเทศไทยแอมไปรับแล้วก็ตาย
จำได้ใช่ไหมฮะ นี่แหละครับร้อยตำรวจเอกทรงธรรมวรพันธ์นะครับรองสารวัตรสอบสวนสนทองหล่อไปถึงบ้านของนางระดาขาวอินอายุหกสิบสี่แม่ของคุณทรายนะครับ
ที่เสียชีวิตที่คอนโดมิเนียมนะครับแถวทองหล่อ
ซึ่ง แอมเนี่ยนะครับกับทนายความของแฟนลูกสาว
ในขณะนั้นเป็นผู้รับผิดชอบและร่วมกันติดป้ายประกาศขายตึก

แต่หลังจากขายได้เนี่ยคุณแม่บอกว่ามีการเอาเงิน
มามอบไปกับครอบครัวนะสามล้านสองแสนบาท
ตอนนั้นก็คิดว่าที่หักออกไปอาจจะเป็นค่าในหน้ามั้ง
แต่สิ่งที่คล่องใจคือแอมยังแบ่งเงินสามล้านสองแสนบาท

คือให้คุณแม่ให้สามีแล้วก็ให้ลูกบุญธรรมของแอม

ซึ่งปัจจุบันยังคล่องใจว่า แล้วทำไมอะ นะครับ
ลูกฉันตายแล้วไปแบ่งเงินให้ลูกบุญธรรมของเธอ
ก็คือแอมทำไมนี่ครับเนื้อเนื้อหาที่คุณแม่
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนครับ